ทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิงนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมเจอเจอกับเราสองคนนะคะวันนี้
เลสนิดนึงแต่ว่ามาพร้อมกับความแซ่บค่ะ

วันเสาร์แบบนี้ก็ยังต้องติดตามข่าวบันเทิงกันอยู่นะฮะ

สำหรับเรื่องของคุณใหม่ดาวิกา

มีข่าวทุกวีทุกวันจริงสำหรับคนนี้นะต้องบอกเลยว่า
ไม่พอนะคะงานละครในกองละครคุณไม่ยอมให้คิวไปถ่าย
กองละครวุ่นวายกันไปหมด เออกลายเป็นว่าละครเรื่องที่ มีปัญหาอีก
มันจะจบแบบสวยหน่อยกลายเป็นจบแบบไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่
เพราะว่านางเอกไม่ว่างให้ทำไงอะเขาบอกว่าก่อนจะขึ้นถึงจุด
สูงสุดเป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงเส้นทางชีวิตเธอไม่ได้โรย
ด้วยกีบกุหลาบเลยนะจ๊ะสำหรับใหม่ดาวิกาค่ะเจอข่าวสกัดดาวรุ่งออก
มาตลอดตลอดล่าสุดเพจหนึ่งในโลกโซเชียลเขาบอกไว้เนี่ยอย่างที่
เชอรี่พูดเอาไว้เมื่อครู่เรียกค่าตัวสูงถึงหนึ่งล้านบาทค่ะสำหรับ
การถ่ายซ่อมฉากจบนะ ฉากเดียว ฮัลโหลปะล่ะ ฉากเดียว หนึ่งซีนหนึ่งล้าน
ใครจะไหวล่ะผู้จัดสามีภรรยาคุณอ้ำอธิชาติแล้วก็คุณนัทมีเรียก็
เลยแบบโอ้ไม่ไหวโว้ย โอ้ my god โอ้ my god จริง ๆ ขอปล่อยก่อนละกัน
ก็ยกคิวไปเลยไม่ต้องถ่ายนะคะก็เลยกลายเป็นว่าจบละครแบบไม่
ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ไม่ค่อยสวย แต่ว่าคุณออสบัณฑิตค่ะผู้
กำกับซีรีส์เรื่องดังนะคะกล่าวชี้แจงผ่านสื่อว่าข่าวลือเรื่อง
ดังกล่าวที่ลือกันเยอะตอนนี้ไม่เป็นความจริงค่ะเนื่องจากว่า
ฉากจบของซีรีส์เนี่ยตอนแรกมันไม่ได้มีใหม่อยู่แล้วไม่ได้มีในคิว
เลยเออก็ชัดเจนนะคะแล้วก็ยอมรับว่า ในกองเนี่ยมันมีปัญหาจริงแต่ปัญหา
มันไม่ได้เกิดจากใหม่ดาวิกา ขณะเดียวกันที่คุณกล้าวิกรมแหม

พี่กล้าวพี่กล้าวเนี่ยผู้จัดการส่วนตัวของน้องใหม่นะคะ
จะชี้แจงข่าวลือที่เกิดขึ้นนะคะสองทุ่มครึ่ง
ก็ติดตามข่าวในของบันเทิงไทยรัฐนี่แหละ
ใช่ติดตามบันเทิงไทยรัฐตอนค่ำนะคะ

คือสาวใหม่เนี่ยมีข่าวออกมาแบบ
ช่วงนี้ไม่รู้ว่าเป็นปีชงหรืออะไร